มาดูความเดือดร้อนของพ่อแม่ผู้ปกครองในจังหวัดชนบุรี
ที่นำลูกหลานไปเรียนในโรงเรียนกวดวิชา
แต่ปรากฏว่ามีการช่อโกง
เพราะว่าโรงเรียนกวดวิชาแห่งนี้เนี่ยเขาอ้างบอกว่าสามารถที่จะฝากบุตรหลานเนี่ย
เข้าไปยังโรงเรียนชื่อดังของจังหวัดชนบุรีได้
แต่ผู้ปกครองต้องจ่ายเงินกว่า หนึ่งแสนบาท

มีผู้ปกครองเกือบยี่สิบรายที่ถูกหลอกเงินไป
รวมมูลค่าความเสียหายแล้วกว่า สิบ ล้านบาท
ก็เลยต้องมาแจ้งความดำเนินคดีค่ะ
นายวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชนบุรี
ในฐานะเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษา
โรงเรียนชนรัศดรอำรุงหรือชนชาย
นำผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้ปกครองของเด็กนักเรียน
เข้าโรงเรียนกวดวิชาบ้านส้มฟ้า
ตั้งอยู่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
เข้าแจ้งความกับพันธ์ตำรวจเอกอตินันนุชนาธิ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองชนบุรีนะคะ
เพื่อให้เอาผิดข้อหาช่อกงกับทางโรงเรียนกวดวิชา
เพราะว่าหลอกเอาเงินไปเนี่ยรายละกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น บาท
การันตีบอกว่าเนี่ยถ้าจ่ายเงินแล้ว
จะสามารถนำเด็กเข้าเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง
และมัธยมศึกษาปีที่สี่ได้อย่างแน่นอน
นอกจากนี้ยังต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ
รวมแล้วแต่ละรายต้องสูญเงินไปหลายแสนบาท
มีบางรายเนี่ยถูกยืมเงินเพื่อแลกกับลูกจะได้
ติววิชาฟรีถึง หก ล้านกว่าบาท
รวมทั้งสิ้นแล้วมีผู้เสียหายสูญเงินไปกว่า สิบ ล้านบาทค่ะ
ผู้เสียหายรายหนึ่งเขาเล่าอย่างนี้นะคะเขาบอกว่า
เจ้าของโรงเรียนติววิชาคือนายโอมณฑลไม่ทราบนามสกุล
ใช้ชื่อปลอมด้วยคือนายพงเทพมโนไทยอายุห้าสิบสามปี
อ้างบอกว่าสามารถนำเด็กๆเข้าโรงเรียนชนชายได้อย่างแน่นอน
ผู้ปกครองหลายคนหลงเชื่อ
เพราะว่ามีความต้องการอยากให้ลูกเข้าโรงเรียนดัง

แต่เมื่อผลสอบออกมาตรวจดูรายชื่อแล้ว
ไม่มีชื่อของบุตรหลานตัวเองก็รู้ว่าถูกหลอกแน่นอน

ไม่คิดว่าทางโรงเรียนกวดวิชาจะเอาอนาคตของเด็ก
มาเป็นเครื่องมือในการหากินค่ะ
ก็เลยต้องการให้ตำรวจดำเนินคดีเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดค่ะ
ก็อยากจะฝากบอกว่าให้เขาหยุดกระทำพฤติกรรม
ที่หลอกลวงประชาชนลักษณะแบบนี้อีกนะฮะ
แล้วในส่วนที่เงินที่ช่อกงไปเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นจำนวนเยอะสิบกว่าล้านบาทนะฮะ
ก็ควรที่จะนำเอามาคืนให้มันถูกต้องตามที่ได้ตกลงเอาไว้
หรือไม่ได้ตกลงเอาไว้ด้วยรายละอักษรกันแล้ว
แต่ก็ต้องควรนำมาคืนให้ผู้ปกครองให้ให้ครบถ้วนนะฮะ
แล้วก็อยากให้หยุดการกระทำพฤติกรรมเหล่านี้
ไม่อยากให้กลับทำพฤติกรรมเหล่านี้
กับทางบุคคลอื่นผู้ปกครองอื่น
หรือเด็กนักเรียนอื่นในอนาคตอีกต่อไป
นายวิทยาเองบอกว่าหลังจากได้รับการร้องเรียนครั้งนี้
ก็พบว่าผู้เสียหายรวมแล้วเกือบยี่สิบราย
ผู้แอบอ้างเขาพยายามกล่าวอ้างด้วยเหตุผลต่าง
ผู้ปกครองฟังแล้วก็เลยถูกโน้มน้าวให้หลงเชื่อ
ว่าจะทำให้สามารถเด็กสามารถเข้าเรียนได้
ค่ะ เพราะฉะนั้นจึงอยากฝากเตือนนะคะว่าอย่าหลงเชื่อคำกล่าวอ้างดังกล่าว
และในฐานะที่ก็เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียน
ชนรัศดรอำรุงก็ขอยืนยันด้วยว่า
ไม่ได้มีนโยบายในการรับฝากเด็กเข้าเรียน
ถ้าหากต้องการจะมาเข้าเรียนต้องสอบแข่งขันตามระเบียบค่ะ
รวมทั้งถ้าพบว่ามีครูคนใดมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
ก็จะถูกดำเนินคดีทั้งทางอาญาและวินัย
เพราะถือว่าทำให้โรงเรียนนั้นเสียชื่อเสียง
ทางตำรวจก็รับปากบอกว่าเดี๋ยวดำเนินการสืบสวนสอบสวน
จับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุรายนี้มาดำเนินคดีอย่างแน่นอนค่ะ

พ่อแม่เองก็อยากให้ลูกหลานเข้าโรงเรียนดี

แล้วทีนี้พอโดนโน้มน้าวบางครั้งพอเชื่อว่าสามารถฝากได้

ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ